นำเสนอเรื่องราวของการทุจริตในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า

จำเลยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ในการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
บุคคลภายนอกยักยอกเงินฝากของสถาบัน
ไปถึง ๑,หกร้อย ล้านบาท
เรื่องนี้อาจจะนานแล้วแต่เราย้อนรอยให้คุณผู้ชมได้ดู
คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพัน
ในคดีทุจริตเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจลที่พิพากษาลงโทษ
จำคุกจำเลยเจ็ดคนและยกฟ้องเจ็ดคน
โดยเป็นการแก้คำพิพากษาศาลอาญาจังหวัดมีนบุรีที่เดิม
ให้ลงโทษจำคุกจำเลย สิบเอ็ด คน ยกฟ้อง สาม คน
โดยจำเลยแต่ละคนมีโทษจำคุกต่ำสุดตั้งแต่ เก้า ปี
จนถึงสูงสุด สองร้อยสาม ปี และจำเลย ห้า ราย
แถลงขอให้ศาลออกหมายจำคุกในคดีถึงที่สุดนั้น
ถือเป็นการปิดฉากส่วนหนึ่งของมหากาพย์การทุจริต
เงินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า

ขณะที่จำเลยอีกหลายรายที่ดำรงตำแหน่งในสจลและเอกชนที่เกี่ยวข้องรวมแปดคน
ยังคงต้องรอผลการพิจารณาคดี
ที่ถูกดำเนินคดีในศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนการสืบพยานโจทก์
ผลของคำพิพากษาและกระบวนการสืบพยาน
ที่ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาคดีของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
เป็นหนึ่งในกระบวนการเอาผิดพนักงานหรือเจ้าหน้าที่
รวมทั้งภาคเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตภาครัฐ

มักจบลงที่การถูกไล่ออกจากราชการ
การรับโทษจำคุกและปิดท้ายด้วยการถูกยึดทรัพย์
คดีนี้เริ่มต้นจากคณาจารย์จำนวนหนึ่ง
ร่วมกันทำหนังสือร้องเรียนไปยังพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์

ได้ตรวจสอบบัญชีการเงินกองกลางของมหาวิทยาลัย
จนพบว่าเงินในบัญชีจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ถูกยักยอกหายไปจากบัญชีเงินสะสมที่มีอยู่ประมาณ สามพัน ล้านบาท

ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสุวรรณภูมิ

ที่นำโดยตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจกองปราบ
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัย
จะต้องเป็นระดับบริหารของสถาบัน
และธนาคารที่มีอำนาจลงนามเบิกจ่าย
จนในที่สุดก็พบข้อมูลเชื่อมโยงการกระทำ
ระหว่างนางสาวอำพรน้อยสำริด

อดีตผู้จัดการธนาคารกรุงศรีอยุธยา

ที่เบื้องต้นพยายามที่จะปิดบังข้อมูล
และยืนยันว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง

ที่มุ่งเน้นไปที่เครือข่ายของนายถวิลพึ่งมา

เนื่องจากเหตุเกิดขึ้นขณะที่นายทวิน
ยังดำรงตำแหน่งอธิการบดี
ก่อนที่ตำรวจจะพบกลุ่มตัวการใหญ่
ที่นำโดยนายพาดาบัวขาว

ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายทรงกรด

กับผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น สิบสาม ราย

ที่จะนำไปสู่คำพิพากษาลงโทษจำคุก

และใช้เงินที่ได้จากการกระทำความผิด

ติดคุกและยึดทรัพย์อยู่ดี
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.